ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะที่มีผู้หญิงชาวลาววัยสี่สิบปีถูกแฟนทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตนะคะ
ผู้หญิงคนนี้เขาเรียกกันว่าดาวเวียงจันทร์ครับคือตัวฝ่ายชายที่ก่อเหตุเนี่ยเขาอ้างว่าเป็นเรื่องของความหึงหวง
ล้อมวงกินเหล้ากันอยู่ตัวสามีตัวแฟนอะชายหนุ่มกับผู้หญิงคนนี้นั่งกินเหล้าด้วยกันแล้วก็ไปมีผู้หญิงอีกคนนึงที่เขาอยู่ในชุมชนใกล้ๆกันอะรู้จักกันนี่แหละก็ชวนมานั่งกินเหล้าด้วย
กินเหล้ากันเสร็จผู้หญิงคนนี้ก็เดินไปตัวฝ่ายหญิงผู้เสียชีวิตนะคะก็ทะเลาะกับฝ่ายชายฝ่ายชายเขาอ้างแบบนี้นะทะเลาะกันด้วยความหึงหวงฝ่ายชายก็เลยทำร้ายร่างกายฝ่ายหญิงนึกว่าแค่สลบ แต่เขาไม่ได้สลบเขาเสียชีวิตเลย
วันนี้ก็รวบตัวผู้ชายที่ก่อเหตุนะคะไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแต่เขาอ้างประมาณนี้นะคะ ผู้ต้องหาก็คือนายอุทิศสายเนตรอายุสามสิบห้าปี เป็นผู้ต้องหาคดีทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย ครับ
ตำรวจสภ.เมืองขอนแก่นคุมตัวไปทำแผนนะคะ ในป่าละเมาะใต้ต้นไม้บนที่ดินร้างชุมชนสามเหลี่ยมอำเภอเมืองขอนแก่น ผู้เสียชีวิตคือนางสาวดาวอายุสี่สิบปีเขาเรียกกันว่าดาวเวียงจันทร์เป็นชาวลาวค่ะ ทำแผนอยู่ครึ่งชั่วโมง ตัวผู้ต้องหาอ้างแบบนี้นะคะ บอกว่าดาวเนี่ยมาจากเวียงจันทร์ มามีสามีที่ไทย
มาเจอกับเขา คบหากันตัวเองบอกว่าดาวเนี่ยเขาก็เรียกกันว่าดาวเวียงจันทร์เพราะว่ามาจากเวียงจันทร์ พอมาคบหากันก็ช่วยกันเก็บของเก่าขายก็จะอยู่กันตามป่าละเมาะตามสวนสาธารณะในเมืองขอนแก่นคล้ายๆกับเป็นคนเร่ร่อน ทีนี้ค่ะเนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จังหวัดเขาปิดสวนสาธารณะ นายอุทิศก็เลยอ้างว่าตัวนายอุทิศกับดาวเนี่ยก็ชวนกันไปอยู่ในที่ดินร้าง

ผู้หญิงในชุมชนที่เขารู้จักอะมากินเหล้าด้วยกัน สักพักนางเก่งขอตัวกลับบ้าน ตัวนายอุทิศกับดาวก็เลยกินเหล้ากันสองคน แล้วทะเลาะกันอ้างว่าดาวหึงหึงหวงที่ชวนนางเก่งมากินเหล้าด้วย ทีนี้ค่ะทะเลาะกันแบบโอ้โหนายอุทิศบอกว่าผมอืม ก็แค่ตบ เตะ ถีบนี่ตบเตะถีบแล้วกระทืบ แต่ไม่คิดว่าเขาจะตายคิดว่าด
แค่สลบ พอมารู้ว่าดาวตายก็รีบไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน สภาพศพของดาวเนี่ยนะคุณผู้ชม โหนกแก้มซ้ายนี่เป็นแผลแบบแผลลึกเลยนะคะแล้วตามตัวรอยช้ำเต็มตัวไปหมด ตับแตกเลยอะค่ะ ถูกฝ่ายชายทำร้ายกระทืบจนตับแตก ตัวนายอุทิศอ้างครับ ว่าไม่ได้ตั้งใจ ที่จะทำให้ดาวถึงขั้นเสียชีวิตเพราะว่าทะเลาะกันบ่อยกินเหล้า
ทีไรก็ทะเลาะตบตีกันเป็นประจำก็คิดว่าเหมือนกับทะเลาะกันครั้งอื่นตบตีกันเหมือนครั้งก่อนก่อนก็แค่เจ็บเดี๋ยวก็หาย
ทะเลาะเรื่องเล่าบ้างเรื่องผู้หญิงบ้างต่อย นอกจากต่อยมีอะไรไหมครับ มีศอกมีต่อยนี่แหละครับ ไม่ของแข็งไม่ได้ใช้เลย ได้เอาอะไรทุบเขาไหมครับ อ๋อก็คือใช้ทุบทุบกับตีอย่างเดียว ครับ อืมก็อ้างว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้นางสาวดาวแฟนสาวถึงขั้นเสียชีวิต
ครับ ทีนี้ทีมข่าวก็ต้องไปคุยกับผู้หญิงอีกคนที่ไปร่วมกินเหล้าด้วยอะค่ะนางเก่งอะค่ะนางเก่งเขาอยู่ในเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ นางเก่งคือคนนี้นะคะก่อนเกิดเหตุเนี่ยนายอุทิศกับนางสาวดาวชวนไปกินเหล้าที่จุดเกิดเหตุ แล้วมีอยู่จังหวะหนึ่งนางสาวดาวนอนเล่นอยู่ อยู่ดีๆนายอุทิศ เตะกกหูนางสาวดาวไปครั้งหนึ่ง

คือนางสาวดาวแค่นอนเล่นอยู่นายอุทิศเตะกกหูไปเลย

สาเหตุก็คือคิดว่านางสาวดาว
เอาข้าวที่นายอุทิศไปเอามาจากวัดเอาไปแจกคนอื่น

กลับไปได้แป๊บนึงมีคนวิ่งมาบอกว่า
อ้าวดาวถูกนายอุทิศทำร้ายจนเสียชีวิตไปแล้ว

ยายนั่งอยู่ยายก็อยู่ในเหตุการณ์ตอนเขาเตะน่ะ
แต่ยายกินเหล้าสักพักนึง
ประมาณชั่วโมงหนึ่งยายไม่ไหวยายเลยมานอนที่ห้อง

กินเหล้าเหมือนเดิมไม่ทะเลาะทะเลาะอะไรกันเลย
เอาตายยังไงเมื่อเช้าก็กินเหล้ากันอยู่
ยายว่าอย่างนี้นั่นแหละห้ามจับกลุ่มกัน
เขาเลยย้ายไปนู้นแอบไปกินกันแอบไปกินกันในป่า
ยายก็ยายเติมไปตามกินกับเขาด้วย

ยายก็ตามไปกินด้วยเออเขาห้ามนะ
พรกรฉุกเฉินด้วยอะไรด้วยห้ามขายเหล้าด้วย
ก็ยังไปซื้อเหล้ามาจนได้นะ นี่ไงแล้วก็มาเกิดเหตุแบบเนี้ย
เหตุสลดแบบนี้เนื่องมาจากความเมาด้วยอะ
ยายก็หน้ากากอนามัยก็ต้องใส่ให้คลุมจมูกด้วยนะยายนะ
หลุดอย่างนี้มันก็อันตราย ครับ นะคะ
ชาวบ้านในพื้นที่คุยกับทีมข่าวของเรานะคะ
นางสาวอนงแซนพิมายอายุสามสิบสามบอกว่านายอุทิศคนก่อเหตุ
กับนางสาวดาวผู้เสียชีวิตเขาก็คบหากันนี่แหละ

นายอุทิศนอนที่วัดเพราะทุกเช้าจะเอาข้าววัด
มาให้นางสาวดาวกินแบ่งกันกินก็จะอยู่กันใต้ต้นไม้อะ
พอตกเย็นก็กินเหล้าคือสตังค์ไม่มีแต่กินเหล้านะ
เมาทีไรทะเลาะกันทุกครั้ง
ช่วงนี้มีพรกรฉุกเฉินมีเคอร์ฟิลล์เขาห้ามแล้ว
ห้ามสังสรรค์ห้ามขายเหล้า
แต่สองคนนี้นายอุทิศกับนางสาวดาวอะ
แอบนั่งกินเหล้าอยู่ใต้ต้นข่อยที่เป็นจุดเกิดเหตุเป็นประจำ
คือชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าตรงนี้มันไม่มีคนเห็นค่ะ
มันเปลี่ยวมันมืดมันรับตาคนก็จะไปอยู่กันตรงเนี้ยครับ
แล้ววันเกิดเหตุทั้งคู่ก็กินเหล้ากันก็ทะเลาะกัน
แล้วก็ได้ยินเสียงตบตีกันสักพักเสียงเงียบไป
เงียบไปก็คือนางสาวดาวเสียชีวิตนะคะ
ได้ยินลักษณะผู้หญิงเหมือนอะไรอย่างเงี้ยแค่นี้แหละก็นึกว่ายัง มันยังไม่ตายหรอกอย่างเงี้ย ก็นั่งคุย
แท้อะไรประมาณแบบทะเลาะกันแบบคนเมาเนอะพูดไปก็ทุกทุกวันนะคะ อืมเมากันทุกวันนะคะ ครับ
ก็เลยบอกว่าคนที่ต้องคุยด้วยคนแรกก็คือนางเก่ง
อยู่ในเหตุการณ์ที่ทีมข่าวของเราไปคุยมาเมื่อสักครู่นะคะ
ก็จากการคุยกับนางเก่งเนี่ยนะนางเก่งก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ฆ่าคนตายนะ
ก็ปล่อยตัวไปคนนี้นะคะครับทีนี้ตำรวจบอกว่าขยายผลเพิ่ม
ร้านไหนขายเหล้า ร้านไหนขายเหล้ามันเป็นการฝ่าฝืนคำสั่งของทางจังหวัดนะ
กำลังหาอยู่นะคะว่าร้านไหนขายเหล้าให้กับผู้ต้องหานะคะ
ร้านนี้เขาไม่ได้ขายนะฮะอันนี้คือ อ่านี่เราภาพมาประกอบ อันนี้เป็นเป็นภาพประกอบ
ใช่เดี๋ยวร้านเขามาบ่นมาด่าเรา
หาอยู่ค่ะว่าร้านไหนขายให้นะคะส่วนตัวคนก่อเหตุก็ดำเนินคดีตามกฎหมายอะ
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
คือเช้าไปขอข้าววัด อืมกลางคืนกินเหล้า